มาดูต่อกันที่บ้านนี้กันบ้างดีกว่านะคะ

ความใกล้ที่อบอุ่นนะคะพี่เบ้นพรชิตา

น้องปรางนะคะเป็นน้องสาวของน้องปรีม
คลอดมาหมาดเลยคุณเดือนกว่า

น้องปริมเนี่ยสองขวบแล้วเอามาทำงานด้วยกันเลย

หน่อยดีกว่าลูกน้อยทั้งสองหน่อสองสาว

แสนหนักหน่วงแถมยังต้องให้สามี

งานพิธีกรที่พี่เบ้นบอกว่าคิดถึงคิดถึง

ตอนนี้ขอพักยาวไปก่อนจ้า

ทำงานตลอดค่ะแต่ก็

ว่าอีกสักพักนึงน่าจะเริ่มทำพิธีกรได้แล้ว

แต่ว่าถ้าเกิดละครเนี่ยอาจจะพัก

คือบางทีเราก็คิดถึงเหมือนกันเวลาออกมาข้างนอกมันก็ทำให้แบบ
เราแบบสดใสขึ้นนะเบนคิดว่า
ทานข้าวเก่งทานข้าวเก่งก็เลยตัวผอมเหรอลูก

ไงคะ ขอบคุณค่ะ